บ้านขามป้อมตำบลขามป้อมอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น
จู่ชาวบ้านหญิงท่านหนึ่งค่ะมีอาการคล้ายกับถูกผีเข้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
โวยวายบอกว่าทีมงานผู้สร้างภาพยนตร์ไม่ได้ขออนุญาตบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้พร้อมกันก่อนค่ะ
ซึ่งหญิงคนดังกล่าวนี้ได้ตะโกนเสียงดังอยู่นานพอสมควรนะคุณ
ทางทีมงานก็เลยแต่งของเส้นไหว้ขึ้นมาเพื่อขอขมา
จากนั้นเหตุการณ์ได้เข้าสู่ภาวะปกติสามารถถ่ายทำต่อได้นะคะ
เราได้เข้าไปสอบถามหญิงคนดังกล่าวเธอบอกว่าขณะเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ไม่รู้เลยนะคุณว่าทำอะไรลงไปรู้แต่ว่ามีอาการเวียนหัว
จากนั้นก็ไม่ทราบอะไรอีกเลยนะคะอันนี้เป็นคำบอกเล่าหลังจากที่เธอเนี่ย
ได้สติมีสติแล้วนะคะ เรื่องเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
มันก็มีหลายคนที่เคยพบเจอนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้วิจารณญาในการรับชม
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะเราย้ำแล้ว นะคะ
อันนี้ก็นำเสนอให้ดูนะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะในกองถ่ายกองถ่ายหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะคุณผู้ชม